ลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะ บรรยากาศก็ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ
ทางร้านสุริยาหีบศพนะครับก็นำรถตู้นะฮะมาถึงที่โรงพยาบาล
มีญาติของของคุณสรพงษ์ชาตรีนะครับเดินเข้าไปภายในเพื่อขอรับศพ
จากนั้นก็รถตู้สีขาวนะครับก็ถอยไปจอดด้านในเพื่อรอรับศพ
จนกระทั่งเวลาบ่ายสองโมงนะครับเจ้าหน้าที่ก็เปิดประตูเหล็กด้านหน้านะฮะ
แล้วก็รถตู้ก็นำร่างของคุณสรพงศ์เคลื่อนออกมา
บนรถก็มีพระสงฆ์หนึ่งรูปนะครับแล้วก็มีผู้โปรยดอกไม้
ในโรงพยาบาลนะครับก็มีญาติของคุณสรพงศ์จำนวนนึง
แต่งกายด้วยชุดดำแล้วก็ชุดนุ่งขาวห่มขาว
ร่างไปถึงที่ วัดเทพศิรินแล้วนะครับ
และจะมีพิธีพระชธานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
นี่ครับนี่ฮะศพมาถึงที่วัดเทพศิรินแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการรายงานสดบรรยากาศ
การไว้อะไรแล้วก็พระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับ
จากวัดเทพศิรินทร์ด้วยนะฮะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ ของคุณสรพงษ์ชาตรี
นิยามของคำว่าพระเอกของคนไทยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้เคลื่อนร่างไปแล้วนะคะ